ที่ นครราชศรีมามีเหตุสลดเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ถูกคนร้ายบุกเข้ามาที่บ้านใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
แล้วก็จากการดูจากพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
ต้องบอกว่า โหดเยี่ยมมากนะครับสำหรับคนก่อเหตุ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาครับพื้นที่สพโพกลางนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อก
ในห้องนอนชั้นสอง นางสาวนัทธริกาชิบาฮาระชื่อเล่นชื่อไอซ์อายุยี่สิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอนนะครับ ถูกแทงเข้าที่ลำคอหนึ่งแผล
คือพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยผ้าห่มผ้าปูที่นอนกระจัดกระจายไปหมดนะครับ
ไม่มีอาวุธถูกทิ้งอะไรไว้ในที่เกิดเหตุนะครับ
โทรศัพท์มือถือของนางสาวนัทธริกาผู้ตายหายไปด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเขาอยู่กับลูกสาวอายุหกขวบ
สามีเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ นานจะกลับมาที่บ้านทีนึง
แล้วผู้ตายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับก่อนหน้านี้เธอก็เคยมีแฟนกับผู้ชายชาวไทย
หรือว่าชาวญี่ปุ่นก่อนจะมาอยู่กับสามีที่เป็นชาวสิงคโปร์
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุนะครับอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าลูกสาวไปโรงเรียน
แล้วทีนี้จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำให้ทราบว่าปกติแล้ว
นางสาวนัทธริกา เขาไม่ค่อยล็อกประตูบ้าน
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะต้องรู้ความเคลื่อนไหว
ต้องเป็นคนคุ้นเคยเข้าออกบ้านหลังนี้ถึงรู้ว่าเขาไม่ค่อยล็อกประตูบ้าน
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วก็บุกเข้าไป
แล้วคงมีการต่อสู้กันก็เลยถูกแทงเสียชีวิต
คนร้ายยังเอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขโมยทรัพย์สินของเขาแล้วก็หลบหนีไปด้วย
ไหมว่าเคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังไม่เคย
ครูมาซิดที่มาส่งลูกสาวเขา

เขาไม่ไปรับห้าโมงครูก็เลยมาส่งที่บ้าน

จังหวะไม่ได้ไปรับลูกที่โรงเรียนครูมาส่งห้าโมงเย็นอ้าวถูกทำร้ายเสียชีวิตแล้ว
ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะใกล้ชั้นวางโทรทัศน์ที่อยู่ชั้นล่างของบ้านไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
กล้องวงจรปิดจะวางอยู่จุดนี้นะครับ ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมสูง
กางเกงขายาวสีดำเข้ามาในบ้าน แต่วางเอาไว้แล้วมุมมันต่ำ ก็เลยเห็นแค่แบบเนี้ย อืม
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมเห็นช่วงเอวลงมาค่ะไม่เห็นหน้านะฮะเห็นแค่ช่วงประมาณแบบนี้นะครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ชุดสืบสวนได้ไป เราถามแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนขยันทำงานเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย แล้วก็ทำพวกรูปปั้นไก่ชนเนี่ย
ส่งขายนะฮะเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเงินให้ที่บ้านใช้ด้วยช่วยผ่อนรถให้พ่อ
ด้วยส่งน้องชายเรียนอีก แม้ว่าตัวเองก็มีภาระก็คือต้อง
ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับแล้วก็มีลูกสาววัยหกขวบอีกแต่ยืนยัน
ว่าลูกสาวไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใครตอนนี้แม่ก็
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือฆาตกร
ไม่เคย เขาไม่เคยมีศัตรูเท่าที่แม่รู้เขาไม่เคยมี
เอาไก่มาทำตุ๊กตาก็จะเปิดร้านให้พ่อกับแม่ทำ
พอมีรายได้ แต่มัน เพิ่งทดลองยังไม่เสร็จเลย ครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับที่ตำบลบ้านใหม่
ที่นครราชศรีมานะครับที่อำเภอเมืองเนี่ย
บอกว่า ทางนางสาวนัทธริกาเมื่อวานนี้
ไม่ได้ไปรับลูกหลังเลิกเรียนเหมือนปกติ
ครูก็เลยมาส่งที่บ้าน พอครูพาลูกมาส่งก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้าน
บอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดู พอเข้าไปดูก็พบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ว่าถูกทำร้ายเสียชีวิตก่อนมีคนมาเจอเนี่ยประมาณสักสามชั่วโมง
มีเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันบอกว่าบ่ายสองเมื่อวานนี้
เห็นช่างแอร์นะครับที่เคยมาซ่อมแอร์ที่บ้านหลังเนี้ย
บ้านของผู้ตายเนี่ยมาเมื่ออาทิตย์ก่อน เข้ามาที่บ้าน
แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะลักษณะทะเลาะต่อสู้อะไรยังไงกัน

เพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้วทางผู้ตายเขาเป็นคนดีอัธยาศัยดี

ลืมของลืมอะไร ว่าเนี่ยเขาจะยังไล่ช่างแอร์อยู่ ให้แอร์มาทำบ้านแอร์มาทำอันนี้ ช่างแอร์นี่มาทำได้กี่วันแล้วฮะ อ๋อ ก็อาทิตย์เดียวที่กว่าๆนั่นเอง ห้องลูกเขาเย็นแต่ห้อง

เย็นเขาเลยมาทำของแม่เขา ที่ ที่เขาเล่าให้ฟังนะเขาเล่าให้ฟัง นั่นเลย นี่เขาลัง อาจเขาว่าลืมของว่าช่างเอลืมของไว้ในบ้านเมา ไม่รู้อะไร เมื่อเมื่อ อาทิตย์ เมื่ออาทิตย์กว่า สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นช่าง มี ตะโกนมีเหมือนแบบคน ไม่มีไม่มีไม่มีเขามากันอย่างเงี้ยเหมือนเขารู้จักหมามีสองตัวไม่ไม่เห่า คุณพ่อคุณแม่ มีบอกครับว่าได้ยินเสียงอะไรเหมือนคน ไม่มีเลย คือก่อนหน้านี้คือนอกจากญาติๆแล้วไม่เคยเห็นว่ามี ไม่ได้ยินเลย ใช่ไม่ได้ยิน
แบบว่า ไม่บ้านเอาง่ายเนาะบ้านเขาอะพี่น้องเขาเยอะพักหลังอะเราก็เลยเหมือนว่าเขาเป็นพี่น้องกันญาติกันอะไรหรือเปล่าตามภาษา เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในละแวกที่เกิดเหตุต่อ

เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดส่วนบ้านของผู้ตายมีกล้องก็มองเห็นแค่ช่วงเอวลงมา
ตรงนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบแต่คาดว่าต้องเป็นคนที่เป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหว
ว่าเขาอยู่คนเดียวเวลากลางวันแบบนี้แล้วบ้านไม่ล็อกประตู
นี่ฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง